ทีนี้พาลงใต้ไปที่โคกโพจังหวัดปัตตานีกันหน่อย
นะคะมีเหตุการณ์ยิงกันตายเกิดขึ้น
แต่ตอนนี้ตำรวจเองก็ยังไม่แน่ใจว่า

จุดเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสพประดู่

บริเวณป้ายหมู่บ้านสารลากหมู่เจ็ดตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพนะคะ
ไปพบผู้เสียชีวิตอยู่ในคูน้ำข้างทาง
ทราบชื่อผู้ตายก็คือนายฮามะดอเลาะอายุห้าสิบหกปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่หัวแล้วก็ลำตัวรวมสองนัด
สอบสวนทรัพย์ว่าผู้ตายเป็นลูกจ้างของรัฐ
ทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยหมู่บ้านแล้วก็โรงเรียนในพื้นที่
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะเดินทางกลับบ้านพัก
หลังจากที่ออกเวรแล้วพอไปถึงจุดเกิดเหตุ
ปรากฏว่ามีคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาตามหลังกันมา
แล้วใช้ช่วงจังหวะที่ผู้ตายเนี่ยเผลอขับแซงขวาขึ้นมา
แล้วชักอาวุธปืนจ่อยิงผู้ตายเสียชีวิตคาที่ค่ะ
รถเสียหลักตกลงไปคูน้ำข้างทาง
ส่วนคนร้ายหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีปั๊บเลยนะคะ
ผู้ตายคุณผู้ชมเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะคะ
ผู้ตายถือว่าเป็นบุคคลที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐมาโดยตลอด
แล้วก็เคยถูกคนร้ายลอบยิงมาแล้วสองครั้ง
แล้วยังเคยปะทะกับคนร้ายจนคนร้ายเสียชีวิตหนึ่งรายในปีสองพันห้าสิบ เอ่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
ก่อความไม่สงบในพื้นที่นั่นแหละน่าจะเป็นคนที่วางแผนมาเป็นอย่างดี
แล้วลงมือตามมาประกบจ่อยิงจนกระทั่งเขาเสียชีวิตนะคะ